ใครที่เหนื่อยล้าก็ให้เดินเข้าป่า
แต่ถ้าอยากได้ความหาก็หันมาดูพวกเราสามคนแบบนี้
แล้วก็ที่จะเชิญไปเข้าป่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ

ที่นั่นโอ้โหน้ำตกนี่
น้ำใสอย่างกับมรกฏต้องเดินเข้าป่าไปแบบนี้เดี๋ยวจะพาไป

ที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ไปในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ
เขาว่ากันว่าที่นี่มีน้ำตกแห่งใหม่ที่สวยงาม

เขาเรียกว่าน้ำตกผาน้ำหยด
หยดอะไรขนาดนั้น

ลักษณะของน้ำตกมันเป็นหน้าผาสูงชันน้องใบตองคุณนิวนาว
มันมีน้ำไหลหยดลงสู่แม่น้ำเพชรบุรีอยู่ตลอดเวลา
เวลาที่น้ำตกไหลลงมาจะมีลักษณะคล้ายกับร่มหรือว่าฉัด

จากมุมสูงจะชัดเลยนะครับ

ส่วนข้างล่างน้ำมันใสมาก

แล้วก็จะมีสีเขียวปะปนอยู่ด้วยเป็นเขียวมรกฏสะกดตาสะกดใจ
ไปแล้วรับรองจะติดใจอย่างแน่นอน
แต่ว่าถ้าอยากจะไปมันก็ต้องมีความอดทนกันนิดนึง
เพราะว่าต้องจอดรถเอาไว้ด้านนอกแล้วก็เดินเท้าเข้าไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง

คุณเนี่ยนะต้องไปที่นี่ก่อนไปหมู่บ้านผาน้ำหยดตำบลเขา กระปุก
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีไปที่นั่นอย่างที่ผมบอกนะครับ

ก็เดินเท้าเข้าไปเนี่ยก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่

แต่ที่จะหลงก็คือหลงไหลในความสวยงามของน้ำตกนี่แหละ

ไปเล่นกันนะโดดน้ำตกให้มันสบายจิตสบายใจ
ดได้จริงเหรอสูงขนาดนี้
ไม่ต้องไปโดดจากยอดสิน้องใบตอง
โดดจากขอบข้างก็ได้

ถ้าโดดจากข้างบนนั้นแล้วก็ผมไม่รับรองความปลอดภัย
เดี๋ยวคุณจะขึ้นไปโดดไหวไหมดีกว่า
กว่าจะไต่ขึ้นไปเนี่ยสูงมากนะ
ไปนั่งอยู่ข้างล่างให้น้ำตกมันสู้ผ่านหัวลงมานะ

ใช่กำลังจะบอกเลย